ส่วนเหตุการณ์นี้ความคืบหน้าหลังจากที่ไปตรวจค้น
เป็นอาบอบนวดที่มีการเปิดคาราโอเกะอยู่ข้างใน
แล้วก็ไปเจอว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนมั่วสุมเสพยาเสพติดกันนะครับ
วันนี้ครับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตห้วยขวาง

ปิดที่หน้าสถานประกอบการอาบอบนวดถนนเพชรบุรีตัดใหม่
พร้อมกับเพิกถอนใบอนุญาตเปิดกิจการอาบอบนวดครับ
เพราะพบว่าดัดแปลงเป็นคาราโอเกะ แล้วมีการลักลอบเสพยาเสพติดด้วยอุ๊ย

ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีหรือว่าตำรวจดสครับ
เขาไปตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มที่เป็นข่าวกันไป
นักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็ชาวต่างชาติ
จับได้หลายคนเลยฮะสี่สิบกว่าคน
ผอสำนักงานเขตห้วยขวางครับบอกว่าสถานประกอบการแห่งนี้
มีคนไทยมาขอจดทะเบียนในนามนิติบุคคล
ขอเปิดกิจการใหม่เป็นประเภทคาราโอเกะ
ตามพรบสาธารณสุขปี สองห้าสามห้า เมื่อเดือนที่แล้ว
แต่พอไปตรวจสอบแล้วมันยังไม่ผ่านเกณฑ์
สภาพแวดล้อมเอ่ยระบบอะไรต่างยังไม่ได้ตามเกณฑ์
ก็เลยยังไม่ออกใบอนุญาตให้
อ้าว คุณมาลักลอบเปิดแบบนี้ไม่ได้สิ
และสุดท้ายตำรวจก็มาตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่ม
การตรวจสอบใบอนุญาตประกอบการอาบอบนวดของบริษัทแห่งนี้
พบว่าขออนุญาตไว้ ห้าสิบ ปีที่แล้วครับ
เพื่อทำธุรกิจอาบอบนวดอย่างถูกกฎหมาย
เขาก็ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายตามระบบนะ
เมื่อห้าสิบปีก่อนนะ ค่ะ แต่จู่ๆวันดีคืนดี
คุณมาดัดแปลงสภาพเป็นร้านคาราโอเกะ
อยู่ในอาบอบนวดแบบนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายแล้วสิ

แล้วคุณจะมาเปิดคาราโอเกะในอาบอบนวดอีกเหรอ

ยังพบอีกว่ามีการมั่วสุมเปิดเกินเวลา

มีความผิดตามคำสั่งคสชที่ ยี่สิบสองทับสองห้าห้า
สำนักงานเขตออกคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาต
ประกอบกิจการประเภทอาบอบนวด

และประกาศห้ามใช้สถานที่
เป็นระยะเวลา ห้า ปี
ห้ามใช้สถานที่ห้ามออกใบอนุญาต ห้า ปี

นะก็ได้ฝ่าฝืน

นะครับเพราะอาศัยอำนาจนะครับคือผมผู้ได้อนุญาตในเรื่องของสถานบันเทิงนะครับตามพรบการสาธารณสุขเนี่ย
ก็นะครับก็คือ เพิกถอนใบอนุญาตนะครับเป็นเวลาห้าปีครับ
พร้อมกับเรื่องของห้ามใช้อาคาร แห่งนี้นะครับเป็นเวลาห้าปีก็ตาม
นะครับเป็นคุณมาทำพาณิชย์นะครับอะไรก็ตามมันแม้แต่มาจอดรถก็ไม่ได้
จะจอดรถก็ไม่ได้ครับจะใช้ สถานที่แห่งนี้ทำใดๆก็ตามไม่ได้เลย
ความคืบหน้าการดำเนินคดีตำรวจบอกว่าพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะส่งตัวนักท่องเที่ยวชาวจีนและต่างชาติ
รวมแล้ว ห้าสิบสาม คนที่ถูกคุมตัวไว้ ขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังนะครับ
ก็จะมีแยกคุมกันไว้ที่สนมักกะสัน ยี่สิบสี่ คนสนดินแดง สิบแปด สนห้วยขวาง สิบเอ็ด
ตำรวจจะคัดค้านประกันตัวครับ หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาจะส่งตัวนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดกักขังที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
และจะเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
ทีนี้นอกเหนือจากชาวจีนและชาวต่างชาติแล้วเนี่ยจำนวน ห้าสิบสาม คนดังกล่าว
ตำรวจจะเอาผิดเพิ่มกับนักท่องเที่ยวชาวไทยคนหนึ่งด้วยที่มีหลักฐานว่าพกปืนไปเที่ยวคาราโอเกะในคืนนั้นที่ตำรวจไปตรวจค้น
แล้วก็จับกลุ่ม นั่นคือความคืบหน้าทางคดี
เรื่องนี้ครับผู้การนหนึ่ง มีคำสั่งมาแล้วครับล่าสุดฮะมีคนโดนเด้งครับ
พลตำรวจตรีอัธพรวงศิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
มีคำสั่งให้พันธุ์ตำรวจเอกจรินลำลึกผู้กำกับการสอนอมักกษัน
และพันตำรวจโทปุญชรัตน์โชติ รองผู้กำกับการสืบสวนสน.
มักกะสันไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการ
ตำรวจนครบาลหนึ่งโดยขาดจากต้นสังกัดเดิมตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงแล้วลงวันที่คือ
วันนี้เลยครับสามมิถุนายนเอกสารคือด้านซ้ายหน้าจอครับ
คุณผู้ชมในกรอบนั้น กองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งมี
คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
ด้วยคำสั่งย้ายในตำรวจในครั้งนี้ก็สืบเนื่องมา
จากการเข้าไปตรวจค้นอาบอบนวดดังกล่าวแล้วก็มีการจับ
กลุ่มนักท่องเที่ยวได้จำนวนมาก และพบว่ามั่วสุมเสพ
ยาด้วยนั่นเอง นี่คือความคืบหน้าล่าสุดเดี๋ยวมีความ ค่ะ
คืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ อืม